คุณผู้ชมฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญนะครับ
วันคล้ายวันสถาปนากรุงรัตนโกศิลปครบรอบ สองร้อยสามสิบเก้า ปี
นายกรัฐมนตรีก็ไปทำบุญที่ศาลหลักเมืองนะครับ

แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเช้านี้ก่อนที่จะเดินทางเข้าธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
ได้ไปเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลองค์พระหลักเมือง
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ครบรอบ สองร้อยสามสิบเก้า ปี

โดยได้นิมนต์พระสงฆ์มาประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วก็จัดบวงสวงสังเวยตามพิธีพรามอย่างเรียบง่าย
เพื่อความเป็นสิริมงคลของประเทศนะครับ

นายกก็ไปทำบุญด้วยตนเองนะครับ

ได้ออกมาพูดถึงเรื่องของการนำเข้าวัคซีนทางเลือกของภาคเอกชนด้วยนะฮะ
ที่บอกว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจ
ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหาบรือเพื่อนำเข้าวัคซีนเพิ่มเติมแล้ว
แต่การนำเข้าของเอกชนนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
เพราะว่าทางผู้ผลิตวัคซีนของต่างประเทศก็จะต้องขออนุญาตรัฐบาลเช่นเดียวกัน
ยืนยันว่ารัฐบาลนั้นไม่ได้ผูกขาดการจัดซื้อวัคซีน
แต่ทุกอย่างต้องเป็นไปอย่างปลอดภัย
เพราะบริษัทผู้ผลิตวัคซีนจะไม่รับผิดชอบนะครับ
หากเกิดผลกระทบหรือว่าเกิดผลข้างเคียงผลอันไม่พึงประสงค์เนี่ยนะครับ
ส่วนเรื่องของการนำเข้าวัคซีนของไทยในช่วงแรก
ที่เป็นการจัดซื้อแบบรัฐต่อรัฐนะครับ
ไม่ใช่เป็นการสั่งที่ช้าไปหรือว่าสั่งน้อยไป
เพราะทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามขั้นตอน
แล้วก็ต้องมีการประเมินตามสถานการณ์นะครับ
เพื่อจะนำวัคซีนไปฉีดให้กับประชาชนอย่างทั่วถึง
โคต้าของแต่ละจังหวัดนะครับ
โดยได้ขอโทษที่บางครั้งก็พูดเรื่องของข้อมูลวัคซีนโควิด
ผิดพลาดไปบ้างอันนี้นายกรัฐมนตรีก็ยอมรับในเรื่องนี้นะครับ
เพราะว่านายกบอกเหตุผลว่าเพราะว่าผมเป็นคนคิดเร็วพูดเร็ว
อาจจะพูดผิดไปบ้างถูกบ้างบางครั้งก็ลืมใส่การัน
ขอให้ทุกคนเข้าใจสิ่งใดไม่ดีก็ขอโทษ
และอะไรที่ดีก็ขอให้เกิดความร่วมมือกันนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่ายึดหลักทำให้ประเทศนั้นดีขึ้น
และเดินหน้าในการแก้ไขปัญหาทุกอย่างไม่เคยคิดเป็นอื่นนะครับ
แล้วก็พร้อมทำให้ทุกอย่างในประเทศไทยและคนไทยนั้นดีขึ้น
ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีหน่อยแล้วกันนะครับ
หลายครั้งที่ผมพูดบางครั้งผมอาจจะพูดเร็วไปนิดนึงนะครับ
เพราะว่ามันมีเรื่องหลายเรื่องที่จะต้องคิดก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกัน
วันนี้ผมก็จะพูดช้าๆนะบางครั้งมันพูดเร็วมันก็พูดถูกบ้างผิดบ้าง
สะกดการันพูดไปชัดบ้างอะไรบ้างก็ ก็ขอให้ เข้าใจก็แล้วกันนะผมพยายามเต็มที่เพราะผมเป็นคน ค่อนข้างจะทำอะไรเร็วไปนิดหนึ่งนะ คิดเร็วพูดเร็ว
นี่นะครับก็เพจเฟซบุ๊คของประยุทธ์จันโอชา
ก็โพสต์ความคืบหน้าเรื่องของการนำเข้าวัคซีนโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ
ก็บอกนะบอกว่าไทยจะจัดหาวัคซีนอีก สองถึงสาม ยี่ห้อ
มาเพิ่มเติมอีก สามสิบห้า ล้านโดส
นอกเหนือจากที่ดำเนินการเอาไว้แล้วเนี่ยหกสิบห้าล้านโดส
ดังนั้นค่ะ หกสิบห้า บวก สามสิบห้า รวมเป็น หนึ่งร้อย ล้านโดสนะคะ
ทีนี้ทางด้านนายแพทย์ปิยสกลสกลสัตยาธรคุณหมอก็รายงานนะ
บอกว่าในจำนวน สามสิบห้า ล้านโดสที่จะจัดหาเพิ่มเติมเนี่ย
ภาคเอกชนนำโดยสภาหอการค้าไทยจะช่วยรัฐบาลจัดหา
เพื่อมาฉีดให้กับพนักงานลูกจ้างของตัวเองประมาณ สิบถึงสิบห้า ล้านโดส
ซึ่งตรงนี้ค่ะจะช่วยลดงบประมาณของรัฐบาลลงไปได้อีก
แล้วขั้นตอนต่อไปเนี่ยนะคะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ดำเนินการเร่งด่วนแล้วก็เป็นไปตามกฎหมายต่อไป
ตามที่นายกมีการสั่งการให้วางแผนกระจาย
และฉีดวัคซีนที่จัดหามาทั้งหมดให้เสร็จสิ้นภายในสิ้นปีนี้ด้วยนะคะครับ
ส่วนนายทักษิณชินวัฒน์เสนอตัวในการเจรจานะคุณนะ
หาวัคซีนเข้าไทยนะครับ
ในการพูดคุยเรื่องของการฝ่าฟันวิกฤตโควิด สิบเก้า ระลอกสาม
โดยตั้งคำถามบอกว่าทำไมประเทศไทยถึงจำกัดวัคซีนแค่สองยี่ห้อนะครับ
ทักษิณก็เห็นว่าการฉีดวัคซีนคือควรเป็นไปอย่างเสบรี
ให้ประชาชนได้เลือกเองหรือให้เอกชนได้ร่วมนำเข้า
โดยรัฐต้องเปิดช่องทางในการสนับสนุนและก็อำนวยความสะดวกนะครับ
สามารถช่วยเจรจานำเข้าวัคซีนได้หรือจะให้ตนเอง
ทักษิณบอกแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการ มอบงานเหรอ
มอบงานให้ตัวเขาเอง เสนอตัว ค่ะ
รวมถึงมีการที่จะเสนองานให้กับทางเจ้าสัวต่างของประเทศไทยด้วยในการ
จะช่วยกันเพื่อให้วัคซีนเข้าสู่ประเทศไทยนะครับอะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่นายทักษิณเขากล่าวไว้ใน Clubhouse เมื่อวานนี้นะครับ ใช่ค่ะเอาจริงเมื่อวานนะคุณสืบสกุลดิฉันไปโรงพยาบาลมา ครับ

แต่เขาก็เขียนตัวเล็กเอาไว้นะว่า
จะต้องรอให้ทางรัฐบาลอนุญาตก่อน
แล้วก็สามารถเปิดพวกแบบแพ็คเกจต่างนี้ได้ทันที